ตอนนี้เป็นฮีโร่ขวัญใจคนไทย

ช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลที่น้ำท่วมกันนั่นแหละค่ะ

วันก่อนเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรประการ

เนื่องในวรโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพรัชกาลที่ห้า
ครบรอบหนึ่งร้อยหกสิบหกปีค่ะ
ในพิธีมีการถวายเค้กยักษ์ขนาดห้าร้อยหกสิบเก้าปอนด์ค่ะ
พี่บินก็บอกด้วยนะคะว่าใครเนี่ยที่มีประเด็นดราม่าอยู่
คิดว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นการนำเงินน้ำท่วมมาจัด

เงินทั้งหมดทั้งมวลจัดขึ้นด้วยเงินส่วนตัวของพี่บิน
แล้วก็เป็นเงินจากพี่น้องมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
รวมไปถึงเงินของเพื่อนฝูงที่มาช่วยเหลือกันเท่านั้นเอง
ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปเอาเงินของคนที่เขา
ตั้งใจจะบริจาคช่วยน้ำท่วมมาใช้ค่ะ
และพิธีบวงสวงนี้นะคะพี่บินเองบอกเลยว่าทำมาเกือบสามสิบปีแล้วด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นมั่นใจสบายใจได้เลยนะคะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่บริจาคมา
ถึงมือพี่น้องที่เดือดร้อนอย่างแน่นอนนะคะ
ก็งดนาม่ากันไว้ก่อนละกันนะคะ